อีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะคะเห็นแว๊บเมื่อสักครู่คุณนิววงศกรค่ะ
เคลียร์นิดนึงก่อนหน้านี้ข่าวเมาส์บอกว่าโอ้โหโควิดมา
ไม่มีเงินขายรถมอเตอร์ไซค์กิน
บอกไม่เกี่ยวนะคือมอเตอร์ไซค์น่ะขายเพราะว่าไม่ได้ค่อยได้ขับ
คือประกาศขายก่อนน่าจะโควิดอีกนะคะ
โควิดที่แบบว่าถังแตกแล้วขายรถไม่เกี่ยวเลย
ตอนนี้ขายได้แล้วนะคะส่วนเรื่องความรักกับสาวนาวที่สานาศนะคะ

ถามว่าเมื่อไหร่จะแต่งนางบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนละกันไปฟังสัมภาษณ์ค่ะ
ยังครับยังไม่มีข่าวดีเร็วนี้ครับ
คือมีช่วงหนึ่งที่อยากแต่งงานอยากมีลูกอยากมีครอบครัว
แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าเออไม่แต่งก็ดีเหมือนกัน
สถานการณ์บ้านเมืองหรือว่าสถานการณ์โรคระบาดอะไรอย่างนี้
มันไม่เหมาะที่จะเป็นที่อยู่อย่างมีความสุขของเด็กเล็กอะไรอย่างนี้ครับ
ตัวน้องก็เขาก็ยังแฮปปี้ที่เป็นแบบนี้อยู่นะเท่าที่พี่คุยนะครับ
เขาก็รู้สึกว่าเขาเขามีความสุขที่เป็นแบบนี้แล้วเราก็เราก็โอเคที่มันเป็นแบบนี้ อะไม่เป็นไรนะคะทั้งหมดทั้งมวลให้พี่แจ๊กกะลีนผ่านไปก่อนละกันให้แต่งก่อนสัมภาษณ์เขามาตั้งนานแล้วคู่นี้เออ